ถ้าวันหนึ่งเพื่อนคุณเดินมาบอกว่า

ให้กำลังใจหรือบอกว่าดีแล้วดีแล้ว

เพราะวันนี้จะเล่าถึงเพื่อนสนิทคู่หนึ่งให้ฟังค่ะ
ต่อกันทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีประเด็นหนึ่งคนก็เมาส์กันว่าเออที่เลิกกับแฟนเนี่ย
เพราะจะมาคบกับเดอะทอยหรือเปล่าแบบฟิลสิ้นสุดทางเพื่อนอะไรแบบนี้
ล่าสุดนะคะวันที่เดินทอยกับโบกี้เขามาดูการคัดแยกปรายศนียบัตร
น้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยต้องถามถึงประเด็นนี้สักหน่อย
ซึ่งทั้งคู่ก็ให้คำตอบแบบขำตามสไตล์นักร้องสายเตส

เป็นเรื่องปกติของโลกค่ะ เป็นกำลังใจให้ครับผม เออ
เป็นกำลังใจให้ครับ แอบเห็นคอมเมนต์มีแซวว่าโสดแล้วมาคบกับทอยหรือเปล่า
บอกได้เลยว่า เป็นเพื่อนกันยังจะเลิกคบกันเลย
อยากให้เป็นแฟนกันเลย เป็นโสดแล้วมันก็เหมือนแบบเออเรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นไหม
ไม่มี ไม่มี ก็คืองานรัดตัวมากใช่ค่ะ
หาแฟนให้เพื่อนไหมเหรอครับ โอ้เออ นะ
เป็นแบบ ติด ชัดเจน เขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะว่าจริงๆเขาเคยพยายามที่จะลองเป็นแฟนไปเดทกัน
กินข้าวกันแต่พอไปถึงร้านปุ๊บไม่พกกระเป๋าตังค์กันทั้งคู่
เพราะแต่ละคนก็หวังว่าเธอใจสิเธอใจสิเนี่ยแล้วมันจะเป็นแฟนกันได้ยังไง
มันไม่ได้ เป็นเพื่อนกันนี่แหละดีแล้วอะคุณผู้ชมสีสันคือ